ไปดูสัตว์ทะเลหายาก
สัตว์ชนิดนี้นะเขาบอกว่าทำอะไรเนี่ย

เพราะมันคือฉลามวาน

ไปดูกันหน่อยว่าฉลามวานตัวนี้อยู่ที่นี่เลย

แล้วก็โอ้โหทางธรรมชาติเนี่ยนะยังอุดมสมบูรณ์มากเลย
เพราะว่าจู่เขาก็โผล่ออกมาให้เห็นที่บริเวณเกาะห้อง

หมู่เกาะห้องเนี่ยตัวใหญ่มากคุณ

นี่แหละนี่คือฉลามวานลำตัวยาวประมาณห้าเมตรเลยนะคะ
ใหญ่พอๆกับรถ สิบล้ออะ จริงๆ จริง แล้วมาแบบ ใกล้มาก โอ้ ห้าเมตรอะปรากฏตัวกำลังว่ายน้ำขึ้นมาบนผิวน้ำนี่ผิวน้ำมากเลยนะเราถึงมองเห็นเนี่ย ๆครับ

อยู่ภายในเขตอุทยานแห่งชาติธานบกฮรณีจังหวัดกระบี
ระหว่างที่เจ้าหน้าที่จากเรือตรวจการประมงทะเล
ศูนย์หกห้า ศูนย์ป้องกันและปราบปรามประมงทะเลฝั่งอันดามันจังหวัดกระบี่เขานำเรือไปตรวจที่หมู่เกาะห้องนะคะ
ก็สร้างความตื่นตาตื่นใจให้กับเจ้าหน้าที่มากเลยทีเดียวรวมไปถึงเราก็ตื่นตาตื่นใจ
เพราะว่าการที่ฉลามวาฬเขาจะมาปรากฏตัวให้เห็นเนี่ยมันไม่บ่อยนะคะ คุณ ใช่ค่ะก็เลยทำให้เจ้าหน้า เพราะว่าส่วนใหญ่จะอยู่ในที่น้ำลึก
ที่เนี่ยเขานำโทรศัพท์มาถ่ายวิดีโอเก็บไว้ ให้เราดูกันแบบนี้แหละ ค่ะ แล้วก็ที่ผ่านมานะคะทางอุทยานก็มีการเฝ้าติดตามแล้วก็สำรวจข้อมูลรวมไปถึงเก็บบัน อ๋ อ
การเคลื่อนย้ายว่ายน้ำหากินของฉลามวานแล้วก็พบว่าส่วนใหญ่นะคะเจ้าฉลามวานเนี่ยจะอยู่บริเวณหมู่เกาะห้อง

ก็นี่แหละคุณผู้ชมเป็นการสะท้อนให้เห็นถึงความอุดมสมบูรณ์
ของสภาพท้องทะเลในบริเวณทะเลกระบี่นะคะ
เฉพาะอ่าวพังงาแห่งนี้ที่มีสัตว์ทะเลหายากปรากฏให้เราพบเห็นอยู่บ่อยมากเลย

ภาคใต้เนี่ยหลายพื้นที่ที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวก็มีความอุดมสมบูรณ์อยู่แหละ
แต่ว่าที่กระบี่เนี่ยจะมีความสมบูรณ์มากเป็นพิเศษหน่
แล้วก็จะพบกับสัตว์ที่หายากแบบนี้
หลายครั้งเรามานำเสนอในช่วงของตลอดข่าวเช้านี้
ให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันด้วยนะครับ